คุณผู้ชมครับจริงวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณหมอกระต่าย
ที่ท่านถูกรถจักรยานยนต์ชนเสียชีวิตบนทางม้าลาย
มีหลายคำถามเกิดขึ้นในสังคม
ทำไมทิ้งศพทิ้งร่างของคุณหมอกระต่ายให้เป็นศพไร้ญาติอยู่ตั้งสองชั่วโมง
ทำไม ทำกับเขาแบบนั้น ค่ะ
รถบิ๊กไบท์ของกลางเนี่ยมันโอนลอยอยู่นะเอาพูดในทางกฎหมายเฮ้ยเอาเอาเอามาขับเอามาขี่ได้แล้วเหรอ
วันนี้มีคำชี้แจงครับจากทางตำรวจ
จากกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกนะครับขี่บิ๊กไบค์คันนี้นะฮะ
ไปชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือว่าหมอกระต่าย
ที่ทางม้าลายหน้าสถาบันโรคไต ภูมิราชนครินถนนพญาไท
เสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
วันนี้เนี่ยพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

บอกว่าพนักงานสอบสวนสนพญาไทย
แจ้งเจ็ดข้อหาดำเนินคดี
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคดีไหนบ้าง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทาง
ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางก็

ความผิดตามพรบรถยนต์ข้อหาฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษี
นำรถไม่สมบูรณ์มาขับมาขี่เพราะไม่ติดกระจกสองหลัง
ใช้รถที่ยังไม่ได้จัดให้มีประกันภัยตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ท่านรองผบชนยอมรับว่าการแถลงข่าวในวันนี้
ถือเป็นการแถลงข่าวที่ยากที่สุดของท่านตั้งแต่ท่านแถลงข่าวมา
เพราะว่าคือเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ
เรื่องตาหมอตาที่เก่งของประเทศนะฮะ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุดไม่ละเว้นนะครับ
ลองไปฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฮะ
ท่านเป็นแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลตำรวจอีกด้วย
เพราะฉะนั้นการสูญเสียครั้งนี้ ถือว่าความเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการแพทย์
แล้วก็ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกัน
ผมจึงถือโอกาสนี้

ไว้อาลัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ท่านอธิบายต่อชี้แจงต่อ

เรื่องการปล่อยตัวโดยไม่ใช้หลักทรัพย์เนี่ย ช่วยกันเปล่า

ท่านบอกว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
แล้วก็มอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ไม่ใช่การถูกจับตามความผิดซึ่งหน้า
หรือถูกจับตามหมายจับตามหลักกฎหมาย
ให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาโดยไม่ต้องใช้หลักประกันครับ
แล้วท่านก็บอกว่าบรรทัศน์นี้มันก็ใช้กับทุกคน

ส่วนของการติดต่อยาดของหมอกระต่าย
หลังจากเกิดอุบัติเหตุไปสองชั่วโมง
หรือว่าที่ที่แบบมีการตั้งข้อสังเกตว่านี่ไปทำให้เขาเป็นศพไร้ญาติ

ว่าตำรวจนะฮะก็ปฏิบัติตามขั้นตอน

ไปตรวจสอบพยานหลักฐานไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แต่หลักฐานที่ได้คือโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิต

ก็ทำอะไรไม่ได้ตำรวจชี้แจงแบบนี้
จนกระทั่งสี่โมงครึ่งตอนเย็นวันนั้นแหละ

โทรเข้ามาสอบถามเรื่องของคุณหมอที่ถูกรถชนเนี่ยนะครับ
คราวนี้ตำรวจถึงแจ้งนะฮะประสานต่อไปยังครอบครัวได้
เพื่อยืนยันตัวบุคคลผู้เสียชีวิต
ส่วนประเด็นที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่า
ไอ้บิ๊กไบท์เนี่ยของกลางเนี่ยนะนะฮะ มันยังไงกัน
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันว่าผู้ก่อเหตุ
ซื้อมือสองมาตั้งแต่สิบสี่ธันวาคมแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งหมื่นบาทมีหลักฐานการโอนลอย
และหลักฐานสำคัญในการซื้อขายต่างครบ
ไม่ใช่รถจักรยายนต์ของกลางตามที่สังคมกล่าวหา
ส่วนที่ผู้ต้องหานะครับแล้วก็บีดาของผู้ต้องหาจะบวช
ที่วัดพระศรีมหาธาตุให้หมอกระต่ายเนี่ย
ก็ล่าสุดก็มีภาพออกมาแล้วนะครับว่า
ทาง สิบตำรวจตรีท่านนี้ ก็ได้บวชแล้วนะฮะมีภาพออกมาแล้วด้วยนี่ฮะ
นี่ครับภาพนี้ครับ ก็เป็นการบวชพร้อมกับพ่อเลยนะคะ
สิบตำรวจตรีนรวิทย์กับร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดกนะคะตำรวจสนปทุมวัน
ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยค่ะเข้าอุปสมบทพร้อมกันที่วัดปริวาสราชสงคราม
เขตยานาวาเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่าย
เป็นการบวชแบบยังไม่มีกำหนดศึกนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ
ขณะที่นายแพทย์อนิรุธ สุภวัจริยากุลคุณพ่อของหมอกระต่ายบอกว่า
หากสิบตำรวจตรีนรวิทย์จะบวชให้หมอกระต่ายครอบครัวก็ไม่ห้ามค่ะ
แต่ให้ไปบวชของเขาเองไม่เกี่ยวกับงานของเรา
ว่าเขาอยากจะทำบุญให้กับลูกสาวก็ขอขอบคุณในน้ำใจของเขา
และขอร่วมอนุโมทนาด้วยค่ะ จะบวชให้ก็ขออนุโมทนายินดีด้วย
แต่ว่าก็เป็นส่วนของเขานะของทางนี้ก็ขอทำงานตรงนี้ได้
งานชาปนกิจก็ยินดีที่จะมารับถ้าถ้าจะมาร่วมงานนะครับ
แต่ก็คงไม่ใช่เป็น พิธีร่วมกัน ทำบุญสังฆทานให้น้อง
แล้วก็ปกติทุกปีเราร่วมกันทานอาหารครอบครัวมีเค้ก
แต่วันนี้ก็คงคงให้น้องเขาได้เห็นเค้กนะครับ
เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดเท่านั้นอาจจะไม่ได้มี ปาร์ตี้
ไม่มีแฮปปี้อะไร ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยนะคะ
คุณพ่อบอกว่าก็ขอให้ตำรวจทำตามหน้าที่
โดยจะขอเคลียร์เรื่องพิธีตรงนี้ให้เสร็จก่อน
แต่ตอนนี้ไม่ขอตอบว่ายังศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมไทยหรือไม่
ก็ต้องตามดูต่อไปค่ะคุณพ่อว่าอย่างนั้นค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับยังมีข้อสงสัยเรื่องของรถจักรยายนดูคติคันนั้น
เพราะว่าจากการตรวจสอบไปไปเจอครับไปเจอคนที่มีชื่อครอบครองรถอยู่

คนนี้นะ อืม อ้าวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเลยนะครับซึ่งเป็นบ้านของนายศรีบุตรเสาหลวง
ท่านเป็นพ่อของนายภัยทูลสาวหลวงที่ถูกระบุว่า
เป็นเจ้าของรถดูคาติคันนั้นนะครับ
คือรถคันนี้เนี่ยพอดูตามข่าวแล้วเนี่ย
อย่างที่เราเห็นก็คือสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ย
ขี่ไปชนหมอกระต่ายใช่ไหมจนเสียชีวิตนะครับ
นายศรีบุตรเสาหลวงโทรศัพท์ไปสอบถามกับลูก
นะฮะคือนายภัยทูลสาวหลวงต่อหน้าผู้สื่อข่าวเลยจนได้ข้อมูลมาบอกว่า
ไอ้รถดูคาติคันนี้ลูกชายซื้อมาใช้นะฮะนานแล้วแสนหนึ่ง
แล้วก็ขายไปแบบโอนลอยขายไปสามปีได้
ด้วยการแลก แลกรถกับพ่อค้านะครับเป็นพ่อค้ารถทางภาคอีสาน
ซึ่งต่างคนต่างแลกเอกสารรถกันแล้วก็จ่ายเงินเพิ่มอีกสองหมื่น
ส่วนเอกสารรถดูคาติเนี่ยก็มอบให้กับคนซื้อรถไปทั้งหมด
แล้วก็ไม่ได้ขายให้สิบตำรวจตีนรวิทย์นี่นะนะฮะ ตอนนี้ก็งงเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ก่อนนะครับว่า
ขายรถดูคาติไปแล้วนะครับส่วนเอกสารการซื้อขายเนี่ยไม่ได้เก็บเอาไว้

นะครับ อ๋อ แท่งตังค์คือเขาครับแถมไปแถมสองหมื่นไปอะครับ อ๋อ แต่เขาโอนร้อยเนาะ แล้วก็แม่เนี่ยคือเอกสารโอนอย่างเงี้ย แล้วก็แกก็บอกว่าก็มันเขาสลับรถกันนะ
โอ้ตายแล้วเขา
และจากเรื่องที่มีอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

เรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะ

จะมีวิธีที่จะป้องกันยังไงได้บ้าง
วิชาการด้านวิศวกรรมขนส่งค่ะ
ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้แบบนี้ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรกัณวีกณิตพงศ์
หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมขนส่ง
วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
ที่มีมายาวนานจนหลายฝ่าย
คือเหมือนกับคิดไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้
อย่างเช่นคนข้ามถนน
คน จะต้องหยุดรอรถ
ซึ่งความจริงแล้วรถต้องชะลอความเร็ว
ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนข้ามก็ตามถ้าเห็นทางม้าลาย
นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ด้วยความเคยชินอะมันกลายเป็นว่าคนอะต้องหยุดรอให้รถว่างก่อนแล้วเราถึงจะข้าม ส่วนพอพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันมีการชนคนตรงทางม้าลายที่ผ่านมาในอดีตหลายๆกรณีก็ไม่ได้รับ ครับ อืม
ความเป็นธรรมนะคะผู้เสียหายเนี่ยเพราะว่าบางคนก็ไม่มีต้นทุนที่จะมาต่อสู้คดี
มักจะจบลงไปในกรณีที่มีการประนีประนอมแล้วจ่ายชดใช้ค่าสินไหมก็จบแค่นั้นคดีอื่นๆก็เงียบหายไปขณะที่การติดสัญญาณไฟจราจรตรงทางม้าลายก็ทำได้ดี
ป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่การติดตั้งมันก็ต้องมีระเบียบหลักเกณฑ์
แขวงการทางหรือเจ้าของพื้นที่เขาจะต้องพิจารณา
หลายฝ่ายบอกว่าเอ้าถ้างั้นสร้างสะพานลอยเลยดีไหม
อันนี้มันก็อาจจะไม่สะดวกกับกลุ่มผู้สูงอายุในการใช้สอยนะคะ
แต่สิ่งที่ทำได้เลยค่ะนักวิชาการท่านนี้บอกว่า
มันคือการใช้กระแสสังคมกดดันให้เกิดบรรทัศน์ใหม่
แล้วก็ต้องปลูกจิตสำนึกของคนในประเทศเอง
ให้ทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วคนถือกฎเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุด
คือต้องเร่งแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างให้ได้เร็วที่สุด
รถเห็นทางม้าลายต้องชะลอ

ต้องดูว่าเมื่อไหร่รถว่างแล้วฉันถึงข้าม

พฤติกรรมคนขับเอ่อที่คน

ไม่หยุดให้คนข้ามถนนบริเวณ ทางม้าลาย ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นพฤติกรรมที่ผิดกฎจราจร
คนส่วนใหญ่อะค่ะ ไม่หยุดหรอกค่ะ

เพราะว่ามันไม่มีการบังคับใช้กฎหมายเกิดขึ้น
เราคนเอ่อไม่หยุดเอ่อถึงจอดรถทับทางม้าลาย

ดังนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมลักษณะเนี้ย

ทำยังไงให้กระแสสังคมเนี่ยช่วยกันโหมกระหน่ำเลยว่า
พฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้
แต่ว่าตำรวจสามารถทำได้อย่างหนึ่งก็คือ

มีคนที่ขับรถแล้วชนคนที่เขากำลังข้ามทางม้าลายเนี่ย
มันควรจะต้องเป็นเคสที่โทษเนี่ยต้องมีความรุนแรงสูง
นี่ค่ะเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นการจุดประกาย
ให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะคะ
ทางม้าลายไม่ใช่ที่รถจะต้องรีบไปให้ให้เร็วผ่านให้เร็ว
เห็นแล้วต้องชะลอทุกครั้งนะคะ
เรื่องของกฎหมายตอนนี้เขามองไปถึงอย่างนี้แล้วนะ
เขาบอกว่าถ้าชนตรงทางม้าลายไม่ใช่ประมาท
เขาบอกเลยว่าชนตรงทางมาลายอีกหน่อยอย่า
อย่าบอกว่าเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เพราะจริงมันคือที่ที่ต้องระวังอยู่แล้ว
อันนี้มีคนพูดไปถึงขั้นนี้แล้วนะ

ส่วนเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
เพื่อนของหมอกระต่ายเนี่ยคือเสียใจมาก
วันนี้ก็มีการแสดงความรู้สึก
ด้วยการนำเอาดอกไม้ไปวางอาลัยหมอกระต่าย
ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะที่โดนบิ๊กไบท์ชนนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไต

มีคนเอาช่อดอกไม้และนมเปรี้ยวมาวางไว้

ริมทางเท้าแล้วก็เกาะกลางถนนนะคะ

เอากระถางดอกไม้มาวางแล้วก็เขียนข้อความ
อย่างที่คุณนัทพงศ์รายงานตอนแรกแหละ
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหมอกระต่ายนะคะ
แต่ปีนี้ไม่มีเค้กไม่มีการเป่าเทียน
มีแต่เนี่ยค่ะสิ่งที่เราเห็นนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอกระต่ายก็
ยิ่งเพิ่มความโศกเศร้าเข้าไปอีกนะคะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อตรงจุดนั้น
เปิดเผยบอกว่าทางม้าลายตรงนี้
น้อยมากเลยที่จะมีการจอดให้คนข้าม
รถน้อยมากเลยที่จะเปิดจะจอดให้ข้ามส่วนใหญ่จะเป็นรถ ถ้าจอดนะจะเป็นรถยนต์แต่ถ้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ค่อยจอดเลยนะคะ
ถ้าหากจะข้ามต้องระวังตัวเองให้มากเลย
ต้องไม่มีรถบนถนนเลยถึงจะข้ามได้
นั่นแสดงว่ามันก็ต้องอยู่ที่คนข้ามอยู่ดีที่ต้องเป็นฝ่ายระวัง
ถูกไหมคะไม่ใช่รถที่จะระวัง
เนี่ยค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะ

สุดท้ายก่อนที่จะถึงทางเท้า
หรือว่าก่อนที่จะถึงเกาะกลางถนน
เลนนั้นเป็นเลนเป็นเลนตายนะครับ
ดูรถให้ดีนะฮะเสียใจกับเหตุการณ์นี้ครับ